สวัสดีครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับ

ผมสมคิดเชื้อคงเพื่อไทย

ความจริงผมได้รับมอบหมายจากพรรคให้พูดเรื่องของกระทรวงกลาโหม
แต่ก่อนจะไปกลาโหมพูดเรื่องกรมราชทัณฑ์ของกระทรวงยุติธรรมนิดหน่อย
ความจริงเนี่ยที่ผมพูดเพราะว่าผมเพิ่งได้รับข่าว

กรณีที่ผู้ติดเชื้อโควิดวันนี้มาใหม่
ของราชทัณฑ์โดนไป เจ็ดสิบเจ็ด

ถ้าเกิดเหตุอย่างนี้เกิดขึ้น
ผู้ต้องขังที่อยู่ในเรือนจำทั่วประเทศ

แล้วก็เฉยกันเลยแบบนี้เนี่ย
ญาติผู้ต้องขังเขาจะสบายใจได้อย่างไร
อย่าลืมว่าผู้ต้องขังก็เป็นคนนะครับ

เห็นข่าวแต่ละวันละวันเนี่ย
ผมอยากจะฝากถึงลำตียุติธรรม

วัคซีนฉีดไปเท่าไหร่ลองอธิบาย
ผมก็ไปเห็นตัวเลขว่าเรือนจำเนี่ย

เพราะอะไรครับเขาอยู่ในที่แออาจ

หลายคนที่ออกมาเขาก็มีอาชีพ
หลายคนทุกคนรักชีวิต

จะทำอย่างไรจะลดความแออัดลง
มาตรฐานเนี่ยเท่าที่ผมดูเมื่อสักครู่เนี่ย ในเรือนจำเนี่ยคนหนึ่งต้องสอง สองจุดสองห้าตารางเมตร
แต่ไม่ต้องไปหวังหรอกครับมันแออัดนอนอยู่อย่างนั้น
แล้วเรือนจำประเทศไทยนี่นะครับได้แชมป์อาเซียนนะ มากที่สุด

สามแสนสอง เพราะฉะนั้นเรื่องเรื่องนี้เนี่ยอยากให้เอาใจใส่
เดี๋ยวนี้ก็มีนักเคลื่อนไหวทางการเมืองก็ยังไม่ได้รับการประกันตัว
ก็ไม่ว่ากัน แต่รัฐบาลต้องชัดเจน
ให้พี่น้องญาติพี่น้องเขาหายใจอย่างทั่วท้อง
วัคซีนไปไหนก็ไม่ว่ากันละก็เถียงกันอยู่วัคซีนทั้งวันเนี่ยแหละ
คนนู้นก็บอกวันที่เจ็ดแต่มาคนนี้ก็จะมาจังหวัดนู้นได้เยอะได้น้อย
สรุปแล้วก็คือไม่มีนั่นแหละ ไม่รู้จะพูดกันยังไงดี
เอาละครับท่านประธานครับ จากเรือนจำมาแวะที่กระทรวงกลาโหม
ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าเมื่อวานเนี่ยท่านนายก ได้ตอบ เรื่องกระทรวงกลาโหมว่า
ก็กลาโหมเขาก็ลด กระทรวงไหนก็ลด ไม่ผิดหรอกครับ ลดจริง
แต่ว่าลดในส่วนที่ไม่สมควรลด เพราะฉะนั้นวันนี้ผมต้องบอกว่า
งบประมาณที่ทำเนี่ย หลายกระทรวงบอกลด
และผมก็ไม่เห็นด้วยด้วยซ้ำไปในการจับงบที่ลดลงจากปีที่แล้ว
ก็เศรษฐกิจมันไม่ดีอะงบลงทุนลดลงมันแปลว่าอะไร
งบเงินกู้เจ็ดแสนลงทุนหกแสนไปทำตรงไหนมันก็ขาดทุนอยู่แล้ว
มันเจ๊งอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการจัดงบลดลงแล้วคุณจะไปกระตุ้นเศรษฐกิจ
อันนั้นว่ากันไปเดี๋ยวมีรายละเอียด แต่จะบอกไว้ก่อนว่า
กระทรวงกลาโหมบอกลดลงจะกี่เปอร์เซ็นต์ผมก็ไม่อยากจำ
เห็นว่าห้ากว่าแล้วท่านก็มาอ้างว่า
กระทรวงสาธารณสุขไม่ได้ลด เขาก็ได้เงินอยู่
แล้วเขาไปอยู่ในกองทุนจริงครับ แต่ไอ้กองทุน
ประกันสุขภาพแห่งชาตินั้นน่ะ ชื่อจริงคือสำนักงานประกันสุขภาพแห่งชาติ
ชื่อเล่นคือสามสิบบาทรักษาทุกโรค ไอ้นั่นน่ะลดลงเกือบ สองพัน ล้าน
ก็แปลว่าต่อหัวมันลดลงเมื่อวานหลายท่านก็พูด แต่ว่าไอ้สิ่งที่มันไม่ลดเลย
คืองบรักษาพยาบาลของราชการอยู่ในงบกลาง เจ็ดหมื่นสี่พัน ล้าน
อย่างนี้ไม่ลด ไม่ใช่ความผิดราชการที่จะต้องดูแล
แต่ทีประชาชนแล้วลดลง ไม่เหมาะสมแล้วผมจะเห็นด้วยยังไง
กรณีกองกระทรวงกลาโหมเนี่ยนะครับ สิ่งที่ผมพุ่งเป้าไปก็คือว่า
ท่านลดในส่วนที่ไม่จำเป็น ส่วนที่มีความจำเป็นท่านกลับไม่ทำ
ท่านบอกว่ากระทรวงกลาโหมลด เดี๋ยวจะดูนะครับว่า
กระทรวงกลาโหมลดจากกระทรวงสาธารณสุขจริงยังไง งบกระทรวงกลาโหมไปหนักตรงไหนครับ
ท่านประธานนะ หนักตรงบุคลากร ก็คือกองทัพบุคลากรทั้งหมด
ท่านดูนะครับนี่เฉพาะในพลประเทศไทยนะ
เริ่มต้นตั้งแต่ปีห้าหนึ่ง มันเยอะนะฮะ
พอสุดท้ายปีห้าเก้าปีห้าเจ็ด เริ่มมาห้าร้อยกว่าคน
เริ่มไปเริ่มมาเดี๋ยวนี้นายพลเมืองไทยพันกว่าคน
ตกลงมันเปลืองหรือไม่เปลือง บางคนจะเกษียณแล้วได้พลตรีอยู่ดี
พรุ่งนี้มะรืนนี้พลเอกเลย ก็ตอบสนองกัน
แต่ไม่ดูว่าชาวบ้านเขาลำบาก ถ้าคุณไม่ลดงบบุคลากร
กระทรวงกลาโหมต่อให้ทำยังไงกระทรวงทุกกรมอ่า
กองทัพเนี่ย คือปัญหาของประเทศซะแล้ว
ผมไม่ได้รังเกียจทหาร แต่วิธีการจัดงบประมาณแบบนี้
เนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ คุณมีทหารประจำการ
ไปรบกับใครอะอยู่ทุกจังหวัด อยู่ทุกจังหวัด
ทหารเกณฑ์อีกแสนสอง ไปทำอะไรครับ
ทำไมไม่ไม่สำนึกตรงนี้ว่ามันจำเป็นต้องลดไหม
ทหารเกณฑ์ก็ผมถามว่าเขาก็มีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์
เวลาเสียชีวิตเสียชีวิตทุกปี

แล้วบอกพี่น้องประชาชนบอกญาติเขาถูกไหม
ความจริงเป็นอย่างไร เหมือนแดนสนธยา
กองทัพบกนี่ผมเรียนนะครับว่ามีงบหลายตัว ที่สมควรจะลด
ผมเรียนนะครับว่า วิธีจัดงบ
ผมก็ต้องโทษสำนักงบประมาณ
เขาเรียกว่ากินเงินล่วงหน้าเขาเรียกงบผูกพัน
มีกองทัพเท่านั้นที่จัดงบปลูกพันหกปีเจ็ดปี
กระทรวงอื่นทำไม่ได้หรอกครับ พิเศษเฉพาะกระทรวงกลาโหม
เจ้าพ่อครับ สตงก็เหมือนกันตรวจดีนัก
กระทรวงอื่นๆเนี่ยโอ้โหเป็นเบี้ยเป็นหมูบี้จนพอเจอช้างถอยครับ
มีหลายอันที่ดูแล้วมันเป็นไปได้ยังไง
กระทรวงกลาโหมเนี่ยทำงบไว้เนี่ยนะครับกระทรวงของกองทัพบก
ผูกพันไว้มากเลย เอาแค่ผูกพัน
เดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยผมฝากกรรมาธิการไปดู
เรื่องสิ่งก่อสร้างปลูกสร้างทำไว้ห้าพันกว่าล้าน
นี่แหละครับลด ท่านลดในเรื่องไม่เป็นเรื่องไง
อะไรนักหนาบ้านพักจะทำอะไรนักหนา
แล้วจัดก็เหลื่อมล้ำผมนี่เข้าไปในค่าย
โอ้โหถ้าเป็นบ้านพักนายพลนายพันใหญ่ๆเนี่ยเพียบ
แต่กลุ่มสนับสนุนเนี่ยอย่างพวก
หมู่บ้านของศัสดี นิดเดียวฮะ

ก็แปลว่าในกองทัพก็เหลื่อมล้ำเรื่องงบ
งบผูกพันก่อสร้างเนี่ยห้าพันกว่าล้าน

อะไรที่ลดเนี่ยคือคือตัวนี้แหละ

ฝากกรรมาธิการด้วยไปดู อะไรที่เริ่มงบหกห้าตัดให้หมด
เอามาใส่ในโครงการโควิด เพื่อจะไม่ให้กู้ห้าแสนล้านให้มันลดลง
หรือถ้าให้ดี คนที่เสียชีวิตเพราะโควิดตอนนี้มันพันกว่าคน
จ่ายเงินชดเชยเขาสิครับ ดีกว่าไปสร้างบ้านหยุดไว้ก่อน
ไม่ใช่ว่าไม่จำเป็นแต่ไอ้ที่จำเป็นมันมากกว่า
ไอ้เงินกู้ก็เหมือนกันเดี๋ยวจะเข้ามากู้
ท่านทำเป็นว่าปีนี้ท่านมาอวดเมื่อวานท่านนายกมาอวด
จัดงบลดลงแง่ล่ะครับ ลดลงแสนกว่าล้านแต่กู้ห้าแสน
ใครก็เคย ทำแบบนี้ ผมว่าผมรับไม่ได้
และการจัดงบเนี่ยมันหลายอันมันต้องลดลงได้ครับ
กองทัพบกเนี่ยนะ ที่ผมเน้นเพราะว่าเงินเยอะ
เป็นกองทัพที่มีศักยภาพ ทันสมัยอันนี้วิสัยทัศน์นะฮะ
เป็นที่เชื่อมั่นของประชาชนและเป็นหนึ่งกองทัพ
ชั้นนำในภูมิภาคและจะให้เป็นชั้นนำ
ชั้นนำยังไงล่ะครับคุณเพิ่มกำลังพลเอากำลังพลเอา
ค่าใช้จ่ายมันสูงปีหนึ่งแสนกว่าล้าน
กระทรวงสาธารณสุขที่ลดลงนะครับท่านประธานนะ
งบกระทรวงสาธารณสุขที่ลดลงเนี่ยในเรื่องบุคลากร นิดเดียวฮะ

แล้วของกระทรวงศึกษาด้านจ่ายบุคลากรไปลดเขาลงหมื่นสามพันกว่าล้าน
ในขณะเดียวกันกระทรวงกลาโหมเพิ่มมาพันกว่าล้านนะครับ
ก็แปลว่าในบุคลากรท่านเพิ่มขึ้น ประเทศที่พัฒนาในโลกนี้
ไม่มีหรอกครับ ด้านการศึกษาด้านสาธารณสุข
เขาต้องมองก่อนเพราะเอาสุขภาพคนเป็นหลัก
วันนี้ท่านไปมอง พบนายกพูดก็เพื่อความมั่นคง
ผมถามนายกตรงๆกับท่านประธานนะ ความมั่นคงของนายก
ความมั่นคงของประชาชนคนละเรื่องนะครับ ความมั่นคงพี่น้องประชาชนของผม
คืออยู่ดีกินดี มีเงินใช้มีงานทำ
แต่วันนี้ท่านอ้างความมั่นคงเติมเงินลงไปเท่าไหร่ก็ถมไม่เต็ม
อันนี้ก็ต่อต่อเนื่องสุดท้ายเนี่ยมีเครื่องบินสารพัด
อย่างที่จะต้องดูเก้าร้อยล้านบ้างแปดร้อยล้านบ้าง
รถถังก็เพิ่งเข้ามา เงินทั้งนั้นนะครับ แต่ถามว่า
ทำผูกพันไว้ไอ้เราจะตัดก็ตัดไม่ได้
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมขอวิจารณ์กองทัพอย่างตรงไปตรงมา
ท่านต้องลดบุคลากรลง
ผมฝากนะครับท่านรัฐตรีกลาโหม ท่านนายก
ตกลงภารกิจกองทัพ คืออะไร

ภารกิจหลักกองทัพคือป้องกันประเทศ
นอกนั้นลองหมดอะ ต่อไปนี้ ทำกระทั่งดับเพลิงเหรอครับ
แล้วก็ชอบอวดนักเป็นทหารให้อะไรก็คิดได้อะไรมาก
ทหารช่วยเยอะก็แหงล่ะครับเอาเงินไปกองอยู่เจ้าเดียว
ปอพเขามีหน้าที่ ป้องกันบรรเทาสาธารณภัย

สักหน่อยนี่ ทอดผ้าป่าทอดกฐินกองทัพบกก็ต้องมายุ่งหมดเนี่ย

เรื่องนี้เนี่ย บุคลากรจำนวนมากถ้าไม่ลดลงก็จะเป็นภาระ ท่านประธานนะ
ท่านดูเงินบำเน็ตบำนานนะฮะในงบกลาง มีลดลงไหมครับ
จาก แปดหมื่น ล้าน เก้าหมื่น ล้านเดือนนี้ สามแสนกว่าล้าน
ไม่มีลดเลย ผมไม่รังเกียจข้าราชการ
แต่ว่าไขมันในตัวบุคลากรของกระทรวงกลาโหมของทุกกองทัพ
รีดออกมาผมว่า สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ออกเถอะ

สนามกอล์ฟก็สวยบ้านก็สวย
ยิ่งบ้านผบต้องโอ้โหยิ่งใหญ่เลย

เหล่านี้ประชาชนเขามองอยู่
และเห็นใจทหารที่เขาเป็นทหารอาชีพสิครับ
เขาก็อยากได้เกียรติได้ศักดิ์ศรีเดินไปตลาดให้คนเคารพ

เมื่อสักปีที่แล้วผมไม่รู้ฝันไปหรือเปล่า
ท่านนายกบอกว่างบบุคลากรต้องลดลง

วันนี้ทหารไทย มีทางเดียวต้องปฏิรูปตัวเอง
เลิกบอกว่าเรายิ่งใหญ่
แต่งชุดไปไหนกีบงงเลิกได้แล้ว
ตั้งเป็นทหารอาชีพป้องกันประเทศ
วันนี้งบความปลอดภัยก็มีนะ
ก่อภัยได้ทรัพย์สินใส่ลงไปตั้งเป็นพันล้าน

ผมเรียนนะครับว่างบที่ไม่จำเป็น
ที่ไม่ใช่ภารกิจหลักของทหาร
ให้โอนให้ส่วนพลเรือนส่วนตำรวจเขาจัดการ

เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมไม่เห็นด้วย
ในการจัดงบประมาณครั้งนี้แล้วก็เรียนท่านประธานนะครับว่า
ยังไงเสีย ผมที่ได้บอกว่า
ให้ดำเนินการเรื่องของกระทรวงกลาโหมมันไม่คุ้มค่า
ทำอะไรลงไปมันหายหมดทำอะไรลงไปมันหายหมด
เลิกครับถ้าเราไม่เลิกนะครับ
เราก็จะอยู่อย่างนี้ในอนาคตอีกประมาณสิบปี
ถ้าบุคลากรหน่วยราชการไม่ลดลงนะท่านประธานนะ
ท่านจะต้องจ่ายเงินบำเน็ตบำนาญอีกแปดแสนล้านต่อปี
ไหวไหมครับ ไม่ไหวหรอกครับ
เพราะฉะนั้นเริ่มตั้งแต่วันนี้แล้วงบตรงเนี้ย
เอาไปจัดมาเอาไปดำเนินการมา

งบของกองทัพอะไรที่เริ่มใหม่ปีหกห้า
ถ้าไม่มีความจำเป็นให้ตัดออกมาช่วยโครงการโควิดทั้งหมด
เรื่องนี้คงจะได้ไปคุยกันในรายละเอียด
ส่วนพวกผมที่อภิปรายมาแล้วผมก็บอกว่า

เพราะไม่ตอบสนองต่อความต้องการประชาชน
ขอขอบพระคุณครับท่านประธานครับ ขอบคุณครับ